เหตุไฟไหม้อีกที่หนึ่งเป็นไฟลุกไหม้บนเสาไฟฟ้า
ปากซอยบรามคำแหงหนึ่งร้อย
ตรงนั้นไปตรงจุดกับหน้าทางเข้าคำชโนธบางกอกพอดี
ชาวบ้านเขาล่ำลือกันแบบนี้ครับว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
หลังจากมีความพยายามที่จะตัดต้นโพบริเวณนั้นเพื่อจะก่อสร้างรถไฟฟ้า
โอ้โหนี่ไฟเห็นจากจุดที่มองเห็นได้ไกลเหมือนกันนะคะ

เหตุเกิดช่วงหัวค่ำนะครับบริเวณปากซอยบรำคำแหงหนึ่งร้อย
ใกล้กับป้ายรถเมย์ที่กำลังมีประชาชนจำนวนมากเขารอใช้บริการอยู่

ก่อนที่จะมีเปลวเพลิงปะทุขึ้นบนเสาไฟฟ้า
จากนั้นครับไฟเริ่มลุกลามไปไหม้สายสื่อสารจำนวนมาก
จนไปถึงหม้อแปลงขนาดใหญ่และเกิดระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
แล้วคุณก็รู้สายไฟสายสื่อสารบ้านเราผัวพันยุ่งเหยิงกันขนาดไหน
วันมันลุกลามก็ลุกลามแรงลุกลามเร็วนะฮะ
ประชาชนที่รอรถเมย์บริเวณนั้นโอ้โหพากันวิ่งหนีด้วยความตกใจแล้วครับ
ทางร้านอาหารปอกุ้งเผาที่อยู่ใกล้จุดเพลิงไหม้มากที่สุดเนี่ย
ก็นำถังดับเพลิงจำนวนมากออกมาฉีดสกัดนะฮะ
แต่ยังไม่สามารถที่จะดับได้ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาดำเนินการ
ใช้เวลาประมาณถึงสี่สิบนาทีเพลิงจึงสงบ
ทางการไฟฟ้าจึงเข้าซ่อมแซมจนสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ตามปกติแล้วนะครับ
อย่างไรก็ตามครับพบว่าบริเวณปากซอยที่เกิดเพลิงไหม้
เป็นทางเข้าคำชโนธณบางกอก และมีต้นโพใหญ่
ทำให้ชาวบ้านทำให้คนแถวนั้นเชื่อนะครับว่าอาจจะเกิดจากอาถรรพ์บางอย่าง
เพราะถนนด้านหน้ากำลังก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าอยู่
และก็พยายามจะตัดต้นโพหน้าปากซอยแล้วหลายครั้ง
แต่ก็ยังไม่สามารถทำได้จนกระทั่งมาเกิดเหตุไฟไหม้
อย่างไม่ทราบสาเหตุในครั้งนี้นะครับ
รอสักนิดหนึ่งรอการไฟฟ้าตรวจสอบหน่อย
สาเหตุเกิดจากอะไรไฟช็อตไฟรั่วหรือหม้อแปลงระเบิดหรือเปล่า
มันต้องมีสาเหตุมีสาเหตุแน่นอนนะครับ